ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหบอกเลยว่าชุดโกโก้วา
ไม่ได้ฮิตเฉพาะแค่ในโลกใบนี้เท่านั้น
โลกอื่นโลกหน้าเขาก็อยากได้เหมือนกัน
ระดับเทพบอกเลยนะครับว่าโอ้โห
ที่วัดสว่างอารมณ์สิ่งนี้ก็อยากได้ชุด
วาครับ เอาแบบนี้ก็ต้องเอามาแก้บนเอาใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยเห็นชุดโกโกวาไหม โกโกวาที่ไข่อยากได้ เอาเนี่ยครับที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
พ่อนุ่มดวงเฮงคุณสิงห์สร้อยทองเมอายุสี่สิบปีแล้วนะ
บ้านอยู่ที่เขตนนทบุรีนั่นแหละโอ้ยอยู่เมืองนนท์เหรอ
อยู่เมืองนนท์ก็จะไปเมืองนนท์

อุตส่าห์ให้จังหวัดนึกว่าจังหวะเอากันต่อเอาอย่างนี้
พี่เขามาแก้บนด้วยการนำชุดโกโกวาน้ำแดงเสื้อผ้าชุดทหาร
ดอกไม้ทูบเทียนผ้าแพร่สามสีมาแก้บนกับกุมารทองน้องเก้า
Love Love โอ้ได้โชคมาเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหได้โชคมาสิครับแล้วน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เลยเอาชุดมาให้แบบนี้
มีนาคมที่ผ่านมาสิ่งของที่นำมาแก้บนเอาวางไว้ด้านหน้า
แบบนี้ไอ้ที่สำคัญเนี่ยโอ้โหตอนเอามาให้

เอ้ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชุดโกวาที่หนูอยากใส่อะไรมาลองยังไงต่อนะ
โกวาคิมิซูนีดา
เอาอย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องเขาได้ชักชวนภรรยามากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
แล้วก็มาขอโชคขอลาบได้ด้วยแล้วก็รอกระซิบขอโชคลาภให้ถูกรางวัล
แต่ขอไม่มากนะ ก็แค่สองตัว เออแล้วก็ แลกธนบัตรกันไปนั่นคือธรรมเนียมที่ต้องมาที่นี่ เท่าไหร่ล่ะ อื ม

ครั้งที่แล้วขอสอง ขอ ครั้งนี้
อันนี้เราไม่สามารถการันตีได้เพราะกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการแจกจ่ายโชคลาภให้กับใครหลายคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาให้คนคนเดียวซ้ำงวดเดียวมันก็แหม